มาดูเรื่องร้องเรียนนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
คนที่ร้องเรียนคือกำนันตำบลโคกโพชัย
เข้าไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมของขอนแก่น
บอกว่าถูกอาสาสมัครยัดยาบ้า สี่สิบห้า เมตร
เขาเล่าย้อนไปแบบนี้บอกว่าวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมา
เจอแล้วเจอแล้วยาบ้าเนี่ยนะคุณผู้ชมปรากฏว่าไอ้ยาบ้าที่เขาบอกว่าเจอแล้ว
ยังอยู่ในหีบห่ออยู่เลยค่ะแล้วก็มีเทปพลาสติกสีดำพันอยู่
แล้วคำถามคือหนึ่งทราบได้ไงว่าข้างในคือยาบ้า
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายไปตรวจพร้อมกันสามรอบเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายแม้แต่ชิ้นเดียว
ปืนที่พบเนี่ยก็เป็นปืนที่มีทะเบียนและได้รับอนุญาตทุกกระบอกเลย
สงสัยตรงนี้แหละว่ามันเป็นพันไอ้ห่อสีดำอะ
รู้ได้ยังไงว่าข้างในมันเป็นยาบ้า เป็นกล่องๆนี้นะคะนั่น สิคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหกธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
พร้อมทหารสองนายและอาสาสมัครสามนายนะคะ
ไปตรวจค้นยาเสพติดในบ้านพักของนายพิชัยทรแสน

เจ้าของบ้านเนี่ยก็คือกำนันเนี่ย
พาเจ้าหน้าที่ตรวจค้นตามจุดต่างๆด้วยตัวเองเข้าไปตั้งสามรอบ
สิ่งที่พบก็คืออาวุธปืนนะคะเป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกพร้อม
กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหกนัดกระสุนปืนลูกซองห้านัด
แต่ว่าคือตอนที่ไปค้นสามครั้งไม่พบยาเสพติดเลย
ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะเดินทางกลับอ้าวไม่เจอแล้ว
แต่มีกลุ่มอาสาสมัครสามคนเดินกลับเข้าไปในบ้าน
ภายในบ้านของกำนันตำบลบ้านโคกเนี่ยนะคะเข้าไปโดยลำพัง

หลังจากนั้นก็มาบอกว่าเจอยาบ้าสี่สิบห้าเม็ด
อยู่ในตลับพลาสติกใสพันทับด้วยเทปสีดำอีกที
ตลับนี้อาสาสมัครสามนายไปเจอว่ามันซุกซ่อนอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้า
หลังจากที่ถูกแจ้งว่าเจอยาบ้า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามหน้าที่ตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
ก็คือควบคุมตัวกำนันตำบลบ้านโคก
ส่งให้พนักงานสอบสวนสพโคกโพชัย
ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะอนุญาตให้ประกันตัวออกมาต่อสู้คดี
นี่คือยาบ้าที่เขาเจอเขาบอกเจอสี่สิบห้าเมตร
หลังจากประกันตัวออกมากำนันค่ะ
เดินทางไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมที่ขอนแก่นเรื่องที่ร้องเรียน
ก็คือบอกว่าถูกอาสาสมัครยัดยาบ้า
และก็ระบุว่าวันเกิดเหตุตัวเองเนี่ยนำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นบ้าน
ค้นแบบละเอียดเลยนะสามรอบ

ซึ่งก่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสามคน
ก็เข้าไปแล้วก็ไปบอกว่านี่แหละเจอยาบ้าเนี่ยนะคะ

ไม่มีทหารไม่มีเจ้าของบ้าน
เข้าไปร่วมตรวจค้นด้วยก็คือเข้าไปลำพัง
ส่วนอาวุธปืนที่เจออยู่ในบ้าน
กำนันก็บอกว่ามีทะเบียนและใบอนุญาตครอบครอง
ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้กำนันบอกไม่มีปัญหานะคะ
ทั้งนี้ช่วงที่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรม

แต่เป็นชาวบ้านตำบลบ้านโคกเดินทางมาให้กำลังใจกำนันด้วยนะครับ
เพราะเชื่อว่ากำนันเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ขายยาบ้าไม่มียาบ้าอยู่ในบ้านแน่นอน
วันพรุ่งนี้ค่ะกำนันบอกว่าจะเอาเอกสารหลักฐานไปยื่นให้นายกรัฐมนตรี

ไปยื่นให้นายกจะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปที่กระทรวงยุติธรรมไปเรียกร้องหาความยุติธรรมให้กับครอบครัวในสามที่นี้เลย

เรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นอุทาหรณ์อย่างดีนะคะ
เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าลักษณะเหตุการณ์แบบนี้
จะเกิดขึ้นกับเราและครอบครัวเราเมื่อไหร่นะคะ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้
ดิฉันไปค้นหาเรื่องของข้อกฎหมายมาให้นะคุณผู้ชม
สามารถขอความบริสุทธิ์ใจจากเจ้าหน้าที่ก่อนได้เลย
ขอตรวจค้นจากเจ้าหน้าที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่ค้นเรา
ดูซิ ว่าเขามีอะไรติดไม้ติดมือมาหรือเปล่า ค่ะ

ใช่ ฝากไว้ด้วยนะคะ